คุณผู้ชมมาร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงกันหน่อยนะคะ
แทนแดงมีใครบ้างแต่เอาล่ะพาไปดูคนแรกก่อนเลย
คนนี้นี่โอ้โหรับโชคสองชั้นเลยนะคะ
รางวัลที่หนึ่งก็ได้เลขท้ายสองตัวก็โดนค่ะ
เป็นตำรวจในท้องที่ของอำเภอภูกามยาวจังหวัดพยาวนะคะ
เพื่อนฝูงก็เต็มบ้านแบบนี้แหละค่ะเพราะก็จัดจัดเลี้ยงไง
ดีใจก็ต้องมีการปาร์ตี้กันหน่อยแต่คุณค่ะอย่าลืมนะ
โควิดระบาดอยู่ก็ต้องดูแลระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วย
เพราะแหล่งที่โควิดระบาดหนักก็ตามผับ
ไปกินแก้วเดียวกันไงเอาล่ะแต่ว่าเบื้องต้นยินดีก่อนค่ะ
แสดงความยินดีนะคะบรรยากาศคลึกคลื้นคลื้นเครงแบบนี้
เพื่อนบ้านตำรวจกว่า ยี่สิบ คนมาร่วมแสดงความยินดีกับ
ร้อยตำรวจโทสุวินบุญรัฐเป็นตำรวจในท้องที่
สพภูกามยาวจังหวัดพยาวนะคะรวมถึงนางอำภาวันวงด้วง
คู่สามีภรรยาดวงเห็งซึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑
งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเลข ห้าศูนย์สามสี่สี่หก รวม สอง ใบ
รับไปเหนาะนี่ผัวเมียคู่นี้ค่ะผัวเป็นตำรวจนี่ภรรยาก็สวยนะคะ
คนดวงดีก็จะหน้าตาดีประมาณนี้ค่ะรับเงินรางวัลจากการถูก
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสิบสองล้านบาทเพราะว่าถูกสองใบยังไม่หมดค่ะ
ดวงดีสองต่อเลยนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว สองใบด้วย
รับไปอีกสี่พันบาทค่ะร้อยตำรวจโทสุวินเล่าบอกว่าปกติเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขทะเบียนรถของตัวเอง
เป็นประจำอยู่แล้วก็คือเลขทะเบียนรถของคุณตำรวจท่านนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
แล้วก็สามตัวก็ถูกมาแล้วนะคะจนกระทั่งงวดนี้แหละ
เพื่อนบ้านมาทักบอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมเด้ออย่าลืมซื้อนะ
ทะเบียนรถของตัวเองก็เลยนั่นน่ะนั่นน่ะทะเบียนรถนะคะคุณผู้ชม
ตัดสินใจหาซื้อลอตเตอรี่นะคะหามาได้คือเลขห้าศูนย์สามสี่สี่หกสองใบ
พอทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ไม่ต้องถามอารมณ์ความรู้สึกนะ
ดีใจมากดีใจอย่างหาที่สุดไม่ได้คุณตำรวจบอกว่าจะแบ่งเงินรางวัลเนี่ย
ใช้หนี้ส่วนตัวและอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
รวมถึงคุณตำรวจอย่าลืมนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทุกขลาบ
ไปทำบุญด้วยพี่ตำรวจบอกว่าจะเอาเงินไปทำบุญนะ
ต่อโชคต่อไปเขาบอกว่าอย่างนั้นส่วนที่สุรินทร์ค่ะค่ะ
มีคนดวงเห็งเหมือนกันเนี่ยนะคะที่รู้เพราะว่าเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณแพร่พลอย
ยำแซ่บโพสต์ภาพเป็นภาพก่อนนะผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์และมือของเธอถืออะไร
ก็ถือลอตเตอรี่ซึ่งตัวเลขบนลอตเตอรี่
ที่ผ่านมาแล้วถูกไปสองใบแล้วก็โพสต์ข้อความระบุว่า
สุดท้ายบ้านเราก็มีอีกสิบสองล้านปั๊มน้ำมันทุ่งมนต์
บ้านทุ่งมนต์สมุทรอำเภอปราสาทสุรินทร์แล้วก็มีภาพคนรอบข้าง
ยืนแสดงความยินดีสอบถามไปที่เจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะ
บอกว่าบังเอิญไปเจอกับลูกสาวเจ้าของปั๊มน้ำมันเอสโซ
ใกล้ใกล้กับสพทุ่งมนต์กำลังถ่ายภาพกับญาติที่มาร่วม
แสดงความยินดีก็เลยขอถ่ายภาพหน่อยโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
แสดงความยินดีด้วยแต่ลือถามว่าเขาชื่ออะไร
นามสกุลจริงอะไรรู้แต่ว่าชื่อน้องนิ่ม
ขณะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าของรางวัลน่าจะเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องนิ่มด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูปิดท้ายกันหน่อยนะคะ
ยังไม่ปิดสิดิฉันรีบไปเหรอหรือปิดท้ายแล้ว
ที่กำแพงเพชรถูกแล้วปิดท้ายค่ะ ปิดท้ายค่ะ
ทยอยไปแก้บนในเมื่อได้ในเมื่อโดนแล้วก็ต้องแก้บนนะ
ไปแก้บนกับเจ้าแม่ตะเคียนทองภายในวัดอ่างทองพัฒนา
อำเภอคลองขลุงนะคะปรากฏว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
เห็นไหมกลิ่นทูบกลิ่นเทียนโชยคละคลุ้ง
ไปกันเยอะจริงจริงนะคะหลังจากที่ทุกคนปุ๊บปั๊บรับโชค
สมใจนึกกันแล้วเรียกได้ว่างานนี้
รวมตัวกันยกจังหวัดกันเลยทีเดียวหนึ่งในคนที่ปุ๊บปั๊บรับโชคค่ะ
นางพิมรวินเตรนกาโยอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลวังไซบอกว่า
ได้มาไหว้ขอโชคขอลาบขอพรแล้วก็ได้เลขเด็ดไปจากร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ได้เลขไปก็คือเก้าสี่หก เออน้องสาวก็ฝันเห็นกุมารมาจับหัว
แล้วก็ดึงขาขึ้นฟ้าเธอก็เลยเอาล่ะไปตีเลข
กลับหัวขึ้นฟ้ากลับหัวใช่ไหม ตีรังกา กลับ ตีลังกา
ต้องต้องกลับค่ะเป็นเลขท้ายก็คือหกสี่สี่กับสี่หกสี่
เขาก็เลยบอกว่าได้โชคไปคราวนี้ห้าหมื่นบาท
ก็เลยนำสิ่งของมาบูชาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนทองชุดใหญ่แบบนี้
แล้วนี่ค่ะชาวบ้านบอกว่าเอาคณะรำมารำแก้บนแบบนี้ด้วย
คนไปกันเยอะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชม
เราแสดงความยินดีกับทุกคนแต่ก็ไม่อยากให้มันกลายเป็นว่า
ไปแก้บนแล้วไปรวมตัวกันมันกลายเป็นจุดศูนย์รวมของการแพร่ระบาดของโรค
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าลืมพกหน้ากากไป
พกแป้งไปด้วยพกหน้ากากไปด้วยละกัน